ในเรื่องของดอกพุทธรักษานะครับ
ก็คาดว่าจะใช้สักล้านดอกได้คุณผู้ชม

อาจจะมีพระปลอมปลอมเข้าไปภายในงานด้วย
ต้องมีการตั้งชุดตรวจขึ้นมาแล้วก็ตรวจบัตรสุทธิของพระด้วย
ไม่ให้พระปลอมเข้าไปในงานได้นะครับ
ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์สวมาศคุณล้านเถื่อนนาดี
เป็นคณะบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นระบุว่า
คณะพยาบาลจะระดมคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษา รวมทั้งประชาชนจิตอาสานับพันคนครับมาร่วมกันอำนวยความสะดวกแล้วก็จัดเรียงลำดับขั้นตอนในการวางดอกไม้จันทร์ทั้งสองจุด คือที่ศูนย์ประชุม
เนกประสงค์กาญจนาพิเศษซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดสวดพระอภิษฐรรม
และที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงภายในเกาะกลางน้ำ
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตอนนี้คณะพยาบาลยังคงได้รับการประสานงานจากผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็
ญาติโยมรวมทั้งหน่วยงานต่างนะครับในการเร่งจัดทำดอกไม้จันทร์
และทยอยการส่งมอบดอกไม้จันทร์มาให้กับคณะทำงานอย่างต่อเนื่องจะเน้นเฉพาะดอกไม้จันทร์ที่ในแบบของดอกพุทธรักษา
ขณะที่ความคืบหน้าในการก่อสร้างเขาพระสุเมนและนกหัสดีลิงเทินบุษบกภายในชาปนสถานเมนชั่วคราวมีความคืบหน้าไปมากแล้ว
และเป็นไปตามลำดับขั้นที่ทีมงานช่างศิลป์จิตอาสา
คณาจารย์พนักงานนักศึกษา
รวมไปถึงประชาชนจิตอาสาและก็กำลังทหารช่วยกันดำเนินงานครับ
ล่าสุดมีการติดตั้งฐานตัวนกหัสดีลิงเทินบุษบก
และปักษาบุษบกเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะมีการยกยอดบุษบกและยอดฉัด
ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของนกหาสดีลิงเทินบุษบก
คณะทำงานก็ต้องคำนวณแรงลงแรงต้านด้วย
แล้วก็ต้องลำดับขั้นตอนของการประดับตกแต่งภาพรวมทั้งหมดให้ดีด้วยนะครับ
ทางด้านของนายุทธพงศ์มากวิเศษครับ
เป็นครูช่างนกหัสดีลิงเทินบุษบกก็กล่าวว่า
นกหัสดีลิงเทินบุษบกตัวนี้นั้นเป็นนกตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ที่คณะทำงานได้ออกแบบโครงสร้างตัวนกเป็นไม้เนื้อแข็งสูง ยี่สิบสองจุดหก เมตร
มีการนำไม้ไผ่มาทำเป็นโครงด้านนอก
แล้วก็ใช้กระดาษสีขาวมาพันคล้ายกับการทำเปเปอร์มาเช่หรือว่าประติมากรรมกระดาษนะฮะ
ทั้งหมดนั้นจะต้องถูกเผาไปพร้อมกับร่างของหลวง
คูณด้วยทางด้านของนายสันติเหล่าบุญเสงี่ยมรองผู้ว่า
ราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่าการเตรียมความพร้อมของงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณคืบหน้าไปมากครับ
รียรายขอทำบุญจากประชาชนญาติโยมที่ไปร่วมงาน

จึงได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับ
ดำเนินการขั้นเด็ดขาดเรื่องนี้
ไปร่วมงานทุกรูปด้วยป้องกันการกระทำการของกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดี
ที่อาจจะปลอมเข้าไปเรียกรายเงินจากญาติโยมที่ไปร่วมงาน นะครับ